คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะหลายคนฟังเรื่องนี้แล้วถึงกับช็อกเลยว่า
รับน้อง ภาษาอะไร มีทั้งปืน มีทั้งการจุดไฟมัดมือมัดเท้าปิดตารุมกระทืบ ครับ
หนักกว่านั้นคือให้น้องทำอนาจารย์กันเองทั้งจูบปากทั้งอมอวัยวะเพศ
พ่อแม่รับไม่ได้นะคะวันนี้พ่อแม่พาลูกชายวัยรุ่นสามคนร้องทนายดัง
ขอให้ช่วยเหลือเลยเขาบอกว่าเป็นการรับน้องของ
นักเรียนช่างกลต่างสถาบันย่านมีนบุรีค่ะ
โดนจับขังโดนรุมซ้อมโดนเอาปืนจี้หัวบังคับ
จูบปากแล้วก็ที่ต้องเซ็นเซอร์คือให้อมอวัยวะเพศกัน
เท่านั้นไม่พอนะคะอัดคลิปประจานน้องลงโซเชียลด้วย
คือคลิปเหล่านี้มันถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลจนเด็กเด็กอะ
คืออับอายไม่กล้าออกจากบ้านกันเลยทีเดียว
พ่อแม่เลยต้องพามาร้องทนายดังแบบนี้นะคะ
กลุ่มพ่อแม่วัยรุ่นนะคะก็พามาร้องเรียนกับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกว่าเด็กเนี่ยถูกอุ้มไปขังอยู่ที่บ้านเรือนไทยหลังใหญ่ในซอยรามคำแหงหกสิบ

เป็นแก๊งเด็กช่างสถาบันชื่อดังย่านมีนบุรีจำนวนสิบแปดคนนะคะ
รุมซ้อมโดนปืนจี้บังคับบังคับกินปัสสาวะ
โดนใช้ไฟลนขนในที่ลับโดนจูบปาก
โดนกระทำอนาจารย์คุณผู้ชมดูบาดแผลค่ะ
โอ้โหนี่คือข้างขมับนะเห็นไหมเห็นเลือดไหม

เขาเนี่ยเคยเรียนช่างกลย่านมีนบุรีแต่เขาลาออกมาแล้ว
เพราะเขารับสภาพการรับน้องไม่ได้
เขาเล่าบอกว่าเขาคือคนแรกเลย

เล่าบอกว่าเขาคือคนแรกที่โดนอุ้มล็อกเข้าไปขังอยู่ในบ้านหลังนั้น
ตุลาคมนะคะเพื่อนที่เคยเรียนสถาบันเดียวกันนั่นแหละ
ชักชวนส่งข้อความมาบอกว่าเฮ้ยไปซื้อของกัน
พอไปเจอกันปุ๊บโดนล็อกตัวขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปบ้านหลังนึง
เป็นเรือนทรงไทยหลังใหญ่ในซอยรามคำแหงหกสิบสาม
บ้านหลังนั้นมีเพื่อนหลายสิบคนมั่วสุมรออยู่ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ซึ่งเพื่อนคนนึงเนี่ยที่อยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่แล้วเนี่ย
พูดกับเขาบอกว่ามึงออกจากโรงเรียนไปทำไม

เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้โพสต์อะไรทั้งนั้น

โดนรุมเตะรุมต่อยจนสลบเหมือดไปเลย

เขาบอกว่าเขาหาตัวผมมานานแล้วครับ

เขาก็บอกว่าผมเป็นคนที่ทำให้เขาทะเลาะกันครับ
เรื่องแบบสร้างเพจแบบพวกเพจปลอมอะ
หลังจากนั้นผมก็ทำตามที่เขาบอกครับ
แล้วก็โดนกระทืบอยู่สักพักหนึ่ง
ทีนี้หลังจากนั้นเขาก็พาผมเข้าบ้านครับ
แล้วก็ให้ผมถอดเสื้อผ้าอีกรอบครับ
แล้วก็ทีนี้ได้ใช้ปืนปืนยาวครับปืน
ไม่แน่ใจปืนอะไรครับแต่เป็นปืนยาว
เอาฟาดช่วงเนี่ยครับช่วงหัวครับ
น้องอีกคนนึงค่ะก็เล่าบอกว่า
ของผมคือวันถัดมา ยี่สิบแปด ตุลาคม

ก็คือน้องคนที่เล่านี่คือน้องคนที่สวมหวกชมพูนะ

สองคนนี้โดนลากไปวันที่ยี่สิบแปดตุลาคม

ก็คือคนคนแรกที่โดนจับไปเมื่อวานอะ
ได้ข้อความบอกว่าเฮ้ยมาเจอกันหน่อย
พอไปถึงนัดที่ซอยรามคำแหงห้าสิบเจ็ด
ไปถึงปุ๊บก็ถูกสองคนเดิมเลยค่ะ
มาล็อกตัวแล้วพาขึ้นมอเตอร์ไซค์
คือโดนล็อกให้นั่งกลางแล้วมีคนประกบหน้าหลัง

พอไปถึงก็เจอเพื่อนคนแรกที่ส่งข้อความมา
สภาพคือสะบักสบอมไปหมดเลยค่ะ
เขาโดนถามว่าเรียนช่างกลอุตสาหกรรมใช่ไหม
เขาบอกเขาไม่ได้เรียนแล้วแต่ก็ไม่ฟัง

โดนมัดมือมัดเท้าบังคับให้แก้ผ้าลากไปตามพื้นบ้าน

แล้วก็บังคับให้กระทำอนาจารย์หลายอย่าง

สไลด์อวัยวะเพศโชว์
จูบปากแล้วก็อมอวัยวเพศ

ที่เห็นรอยแผลนั่นคือโดนเอาบุหรี่จี้หน้า

แล้วก็ยังโดนบังคับให้พาไปที่บ้านด้วยนะ

ยายกับตามาเจอก็ช็อกตกใจเหมือนกันนะคะ

โดนขังอยู่สองสามวันสองคืน

ครองบอกว่าพอลูกหายออกไปจากบ้านก็ตามหากัน

กับเพื่อนลูกถูกปล่อยตัวออกมา

เลยว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่ง
ของลูกชายที่มีคนทักมาถามถึงอาการแล้วมีบางข้อความข่มขู่ไม่ให้แจ้งความด้วย
สามพฤศจิกายนอยู่อยู่มีคลิปที่ลูกถูกทำร้าย
แล้วก็ถูกกระทำอนาจารย์เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลโอ้โหเด็ก
เด็กบอกแล้วผมจะอยู่ยังไงอะพี่หน้าตาผมมันก็เปิดเผยออกไปหมด
และสิ่งที่โดนกระทำมันหนักหนามากนะ
พ่อแม่บอกไม่ได้ไม่ยอมในเมื่อมันมาถึงขนาดนี้แล้วต้องแจ้งความ
เลยพาแจ้งความสอนอหัวหมากเลยนะคะ
แต่ทีนี้พ่อแม่ที่ออกมาร้องเรียนผ่านทนายดังด้วยเพราะว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะหนึ่งในผู้ปกครองของเด็กที่เป็นกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลด้วย
ก็เลยต้องมาร้องทนายดังเผื่อเอาไว้อีกทอดหนึ่ง
เรื่องนี้ทนายรณรงค์รับเรื่องไว้แล้วบอกว่าคดีนี้ข้อหาเยอะมากเลยนะ
ไล่ไปเลยตั้งแต่อนาจารย์เผลอจะมีข้อหาพยายามฆ่าด้วย
มีข้อหากักขังหน่วงเหนียวมีข้อหาใช้กำลังใช้อาวุธประทุษร้าย
ข้อหามีอาวุธสงครามทนายรณรงค์ถึงขั้นเอ่ยปากว่า
เฮ้ยมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในกรุงเทพได้ยังไง นี่คือปืนค่ะ
ไม่รู้ว่าบีบีกันปืนจริงปืนปลอมหรือแต่คุณเห็นกระสุนคุณเห็นปืนไหมอะ
อันนี้ไม่ใช่ปืนปกตินะที่เขาบอกว่ามันน่าจะเข้าข่ายเรื่องอาวุธสงคราม
เรื่องนี้ต้องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแก้ปัญหานะทนายรณรงค์บอก
และทนายรณรงค์ก็ไม่เชื่อด้วยว่าสนหัวหมากจะทำได้เพราะมีอาวุธสงครามขนาดนี้
จากสามพฤศจิกายนที่ไปแจ้งความจนถึงวันนี้อะวันนี้สิบสามแล้วอะ
ทำไมยังจับอะไรไม่ได้เลยเบื้องต้นเนี่ยมีรายงานบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจเขารู้ตัวหมดแล้วนะคะว่ากลุ่มคนก่อเหตุเป็นใครบ้าง
ออกหมายจับไปสามแล้วตอนนี้กำลังค่อยทยอยออกหมายจับกันอยู่
แต่ทนายรณรงค์บอกเลยว่าสัปดาห์นี้ผมจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดให้สตช.
ให้ตำรวจสอบสวนกลางรับทำคดีให้หน่อย
เพราะพฤติกรรมแบบนี้อุกอาจเหลือเกินค่ะ